เรามาพูดถึงเรื่องของนาวาตรีสมานกุนันกันบ้าง
ที่เสียสละชีวิตจากภารกิจถ้ำหลวงนั่นเองครับ
เมื่อวานี้ทางหอการค้าไทยจีน
ได้มีการมอบความช่วยเหลือให้กับครอบครัวของนาวาตีสมานกุนัน
โดยหอการค้าไทยจีนจัดงานเชิดชูเกียรตินาวาตรีสมานกุนัน
วีระบุรุษถ้ำหลวงอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยซิลที่เสียชีวิต
ระหว่างปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่ สิบสาม ชีวิต
ในวันที่ หก กรกฎาคม ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะครับ
โดยในการจัดงานครั้งนี้นะครับ
ก็มีทางด้านของผู้เป็นพ่อและก็ภรรยาของนาวาตรีสมาน
ผู้เป็นพ่อก็คือนายวิชัยกุนัน
ผู้เป็นภรรยาก็คือนางวลีพรกุนันนะครับ
ได้มาร่วมในพิธีเชิดชูเกียรติในคุณงามความดีครั้งนี้
แล้วก็มีพลเรือโทวสินสันนะครับ
จันทวรินเจ้ากรมข่าวทหารเรือ
พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วพบหน่วยซิล
นายศิโรธดวงรัฐผู้มนวยการการท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
พร้อมด้วยคณะกรรมการหอการค้าไทยจีนเข้าร่วมพิธีนะครับ
โดยทางด้านของนางวลีพรแล้วก็ครอบครัวกุนันนั้น
บอกว่ามีความภาคภูมิใจในตัวของนาวาตรีสมาน

กับทุกกำลังใจและความช่วยเหลือที่ทุกคนมอบให้นะครับ
ภูมิใจมากครับกับตัวลูกชาย
ภูมิใจมากที่แกเสียสละทุกอย่าง
เพื่อชาติและเพื่อน้องทุกคน
คือตอนนี้ก็คือที่ เห็นว่าเราเข้มแข็งเรา
เราสามารถที่จะดีขึ้นมาได้

มาจากหนึ่งกำลังใจ
สอง ความรักจากทุกคนที่ทุกคนมอบให้พี่แซม
ตรงนี้ก็เลยเป็นกำลังใจสำหรับครอบครัวเรา
นี่แหละครับเธอก็บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจ
มอบให้กับตนและก็พ่อแม่ของจ่าแซมด้วยนะครับ
แล้วก็งานครั้งนี้ก็มีนายจิติตั้งสิทธิพักดี

เป็นผู้มอบเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ
ส่วนทางด้านพลเรือตีอาภากรอยู่คงแก้ว
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ

ก็ได้พูดถึงการจัดงานรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน
จะจัดขึ้นที่พระราณพระราชวังดุสิต

บอกว่ากำลังพลของหน่วยซิลจะเข้าร่วมงานนี้
เป็นกำลังพลในราชการกว่า๑๒๐คน
แล้วก็มีซิลนอกราชการอีกประมาณ ห้าสิบ คนนะคะ
นอกจากนั้นก็ยังมีส่วนอื่นครับที่
เป็นอาสาสมัครมาจากที่ต่าง
รวมทั้งหน่วยงานภาคเอกชนด้วยอย่างเช่น

แล้วก็ทางเชฟรอนทางปตทสผนั้นก็มาร่วมกันทำงานกับเราเนี่ย
ลำพังตัวเราเองเนี่ย ก็ทำด้วยตัวเราเองทั้งหมดนะคงไม่ได้
แล้วก็ต้องมีอาสาสมัครมาช่วยด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยในฐานะที่เราต้องเป็นด่านหน้าที่ต้องปฏิบัติเนี่ย
จะต้องทำงานให้เต็มที่ฮะแล้วเราต้องไม่ถอย
เพราะว่าถ้าเราถ้าเราถอยเนี่ยภารกิจนี้ก็คงไม่มีวันนี้
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็ได้สอบถามผบหน่วยซิล

ซึ่งท่านก็บอกว่าอาจจะมีการเพิ่มเติม
พวกหลักสูตรดำน้ำในรูปแบบต่าง

เพราะว่าก็เป็นประโยชน์ในการอยู่เคียงข้างประชาชนในยามที่ต้องการความช่วยเหลือด้วยนะคะ
อย่างเรื่องของหลักสูตรการดำน้ำในถ้ำอะเนาะ
เพราะว่าจากภารกิจครั้งนี้เราก็ได้รับความรู้
จากผู้เชี่ยวชาญจากต่างชาติ เรื่องเกี่ยวกับการดำน้ำในถ้ำด้วย อืม ครับ